ภาพรวมฝนในประเทศมันดูลดลงใช่ไหม
แต่ว่าบางจุดดอมบางจังหวัดพี่เบิร์ตยังหนักอยู่
ดูพยาวสิน้ำป่าถล่มซัดสะพานขาด
แล้วเนี่ยที่เห็นด้านหลังว่าระดมกำลังหาผู้สูญหาย
ท้ายที่สุดไม่มีใครรอดทั้งห้าชีวิตเลยนะ
เฮ้ย ห้าชีวิตเลยเหรอ จริง

โอ้โหเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ที่หมู่
หกตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้ที่จังหวัดพะเยานะคะ
ช่วงสักตีสามน้ำป่าเนี่ยไหลหลากซัดคอสะพานขาดเลย
เส้นทางตรงนี้สายพยาวเชียงม่วน
คือจุดตรงนี้คุณผู้ชมมันเป็นรอยต่อสองอำเภอด้วย
ระหว่างอำเภอดอกคำใต้กับอำเภอเชียงม่วน

สะพานขาดแบบนี้ค่ะผ่านไปผ่านมาไม่ได้หรอก
แล้วเหตุการณ์นี้ชาวบ้านศูนย์หายเจ็ดคนค่ะ

หาเนี่ยจากเจ็ดคนที่หายเจอตัวสองคน
ส่วนอีกห้าเสียชีวิตทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็รู้ว่าทั้งห้าชีวิตเป็นครอบครัวเดียวกันด้วย
โอ้โห ปลูกบ้านอยู่ตรงเชิงเขาในอำเภอเชียงม่วนนี่แหละ
พอน้ำป่ามันพัดซัดมาก็พาทั้งห้าชีวิตลงลำน้ำ
ห้วยกั้งปลาหายไปทั้งหมดเลย
แล้วก็ไปเจอศพทั้งห้าคนเนี่ยช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ

ต้องเอารถแบ็คโฮลไปจัดการกับพวกกอไผ่
เศษสวะต่างออกจากใต้สะพาน
เอาดินเข้าไปถมเคลียร์เส้นทางให้รถเนี่ย

จะได้เร่งดำเนินการแก้ไขแล้วก็ต้องแก้ไขระยะยาวด้วยนะคะ

คุณลุงขาวคุณลุงขาวเล่าให้ฟังว่าโอ๊ย

เมียลุงปลุกตูนตูนตูนน้ำป่าทะลักแล้วน้ำป่าทะลักแล้ว
พัดซัดเอารถกระบะกับรถไถลอยห่างจากบ้านไปตั้งห้าสิบกว่าเมตร
แล้วถ้าเกิดว่าลุงกับเมียลุงไม่ตื่นมาหนีตายนะ
ลุงกับเมียก็อาจจะตายได้
คงจะโดนน้ำป่าพัดซัดไปเลย
นี่ค่ะนี่เจ้าหน้าที่เขาต้องเร่งเคลียร์
แล้วก็ทำให้เส้นทางตรงนี้ที่เป็นคอสะพานสัญจรไปมาได้นะคะ